สร้างสรรค์ขึ้นจากตัวต่อเกือบ๑ล้านชิ้น
ประกอบด้วยสถานที่สำคัญต่างของเมืองอย่างครบครัน
โดยมีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองการที่เมืองดังกล่าว
ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อน
ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับ
ซึ่งใช้เวลาร่วมกันนานถึงกว่า สองพันห้าร้อย ชั่วโมง
ในการประกอบชิ้นส่วนหลากสีสันแต่ละชิ้นเข้าด้วยกันอย่างประนีต

แล้วก็เตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนและผู้ที่สนใจได้รับชมอย่างเป็นทางการ
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ
อดแบบมาจากเมืองต้นฉบับอย่างครบครัน
จากนี้ยังได้นำสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงจำนวน ยี่สิบห้า แห่งมารวมเข้าไว้ด้วยกัน
โดยในจำนวนนี้ก็รวมถึงตราสัญลักษณ์โอลิมปิก
สนามกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันอาคารบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
หรือแม้แต่รูปปั้นพระเยซูบนยอดเขากอโกวาดูด้วย
มีความแตกต่างกันออกไปถึง สิบ ขนาดนะครับ
โดยหากประกอบทั้งหมดขึ้นด้วยมาตราส่วนเดียวกัน
ก็จะทำให้สถานที่บางแห่ง เช่นสนามกีฬานั้นดูจะมีขนาดใหญ่จนมากเกินไปครับ